ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ

แต่ว่างานนี้ไม่หวานนะคะต้องบอกว่าแซ่บเวอร์ค่ะ
ร้านยำร้านยำแซ่บเวอร์นะคะ
แซ่บขนาดไหนพี่เดี๋ยวพี่ได้เห็นภาพพี่จะขนลุกค่ะ
ลีลาเด็ดมากแล้วเผ็ดอย่างแรง
เท้า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
อันนี้ขายเป็นหลักเลยเต้นเป็นหลักฮะ
น่าจะอันหลังนะน่าจะเต้นเป็นหลักสมัยเป็นรอง

แต่ว่าเห็นแล้วก็เราก็ไม่อยากไปซื้อนะ
เพราะเห็นถึงความตั้งใจของเขาเห็นไหม
กว่าจะได้แต่ละเด้งเองกว่าเด้งเด้ง
กล้องเบลอเลยนะเมื่อกี้โฟกัสไม่ถูกเลยอะ ครับ
โฟกัสตรงไหนดีจะอาหารหรือว่าตัวที่ตัวแม่ค้าดีนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณซอยบขศ ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แม่ค้าสุดแซ่บเนี่ยนี่แน่นอนว่าเขาสร้างสีสันนะคะ
ใส่ชุดไทยมาขายเมนูยำแบบนี้โอ้โหโอ้โหนี่นี่ท่าคันมะนาวโอ้โห
แล้วที่คันมะนาวแบบสีแสบสวงมากแข่งกับสีเสื้อพี่แกมากเลยนะคะ
แม่ค้าคนสวยนี่จะใช้นางหรือนายดีเนี่ย
นายรัชนนสิริวัฒนาอักษรหรือว่าน้องกวางอายุยี่สิบแปดค่ะ
น้องกวางเล่าบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยคือทำเพาะเชื้อเห็ดขาย
แต่ว่ากว่าจะได้เงินมันใช้เวลานั่งคิดนอนคิด
ทำทุกอย่างคิดแล้วเออทำอะไรดีที่ได้เงินทุกวันนะ
กระทั่งมีโอกาสไปไหว้พระที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชายชาญอ่างทองค่ะ
มาไกลนะจากเพชรบูรณ์มาอ่างทอง
เสร็จแล้วก็ขอพรจากเรือแม่ตะเคียนบอกว่า
ขอให้ลูกมีอาชีพที่เหมาะสมกับลูก
คืนนั้นเลยค่ะกลับไปที่บ้านนอนฝัน
เข้าฝันค่ะแม่ตะเคียนมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่า
นี่นี่อาชีพที่เหมาะสมกับเจ้าคือ
ทำร้านยำซะตั้งชื่อร้านว่าร้านยำผีบอก
ไม่ใช่ร้านเรือนะร้านยำผีบอกค่ะ
พอตื่นเช้าโอ้โหเจ้าตัวเร่งหาสูตรเลยนะคะ
ไปหาสูตรสุดท้ายแล้วก็ตกผลึกได้สูตรนี้
สูตรเฉพาะของทางร้านมาเองนะคะ
ลองผิดลองถูกลองถูกลองผิดลองกิน
จนแบบว่าแสบกระเพาะค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยได้สูตรนี้มานะคะ
ไม่รอช้าค่ะจัดหาอุปกรณ์มา
แล้วก็เปิดร้านยำทันทีเลยปรากฏว่า
วันแรกก็โดนซะแล้วขายดีมากขายดีมากแล้วทุกวันนี้รายได้ต่อวันเท่าไหร่รู้ไหมคะ
สามพัน บาท แซ่บไปถึงรองเท้าถึงขนหน้าแข้ง นะคะคือคือแซ่บมาก โอ้
เมนูก็แซ่บเหมือนกันคุณผู้ชมนะคะยำมะหม่าหมูยอยำรวมมิตรยำหอยนางรมแซลมอนพี่
เดาซิยำแซลมอนพี่เท่าไหร่ โอ้ต้องมีเจ็ดแปดสิบป่ะ เฮ้ย หกสิบบาท หกสิบบาทเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยโอ้นะคะอะ
คุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากแซ่บเวอร์แบบนี้นะคะก็ไปสั่งกันได้นะคะ
บอกว่าเปิดขายทุกวันบขศรถอำเภอหนองไผ่นะคะคุณกวางบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้หน้าจอ

มีร้านน้ำขายข้างๆด้วยไหม เพราะผมกินจานนี้ไปผมต้องกินน้ำเป็นเป็นแกลลอนแน่ มี
ดูสีดิ คือถ้าเกิดว่าไม่มีนะก็ให้คุณกวางเปิดร้านน้ำได้ด้วยเลย